แล้วก็เป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นพาดหัวใหญ่ครับ

คุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมครับ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพัน

คดีแม่ยายสั่งตายอดีตนักแม่นปืนทีมชาติ
ก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำพิพากษา
เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพัน
จำเลย ห้า บุคคลมีความผิดในฐานต่างๆนะครับ

สารจังหวัดมีนบุรีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี ห้าเก้า

นี่สำหรับหมอนิ่มนะ นะครับ ใช่ค่ะ

โดยเฉพาะแม่ของหมอนิ่มก็คือนางสุรางนะครับ
เป็นจำเลยที่สองสารให้ยกฟ้อง
แต่เมื่อวานี้สารอุทธรณ์นะครับ
ได้มีการพิพากษาและตัดสินคดีนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วก็คำตัดสินเนี่ยพลิกจากตอนสารชั้นต้นเลยนะคะ ใช่ครับ
พลิกกลับกันเลยนะหมอนิ่มจากคนที่เคยโดนสารจังหวัดมีนบุรีสารชั้นต้นเนี่ย
ตัดสินประหารชีวิตกลายเป็นว่าสารอุทธรณ์สั่งยกฟ้องครับ
ส่วนแม่ของหมอนิ่มคือนางสุรางเนี่ย
จากเดิมที่ศาลจังหวัดมีนบุรีสั่งยกฟ้อง
กลายเป็นโดนโทษประหารชีวิต
ใช่แต่ทีนี้คำรับสารภาพของแม่หมอนิ่มเนี่ย
ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีก็เลยกลายเป็นลดโทษให้ หนึ่ง ใน สาม
คือคงไว้เป็นจำคุกตลอดชีวิต
นะครับก็สารอุทธรณ์ก็ดูเจตนาต่างนะครับ
คุณผู้ชมครับเราไล่เรียงเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เมื่อวานศาลจังหวัดมีนบุรีได้นัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีจ้างวานฆ่า
จำเลยที่สองคือนางสุรางดวงจินดาอายุเจ็ดสิบหกปีมารดาของหมอนิ่ม
จำเลยที่สามคือแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศหรือว่าหมอนิ่มอายุ สี่สิบสอง ปี
จำเลยที่ สี่ คือนายสันติทองเสมหรือว่าทนายอีทอายุ สามสิบสอง ปี เป็นทนายความ
และจำเลยที่ห้านะครับคือนายธวัชชัยเพชรโชธหรือว่าอ้นอายุสามสิบห้าปีเป็นคนขับรถจักรยานยนต์พามือปืนไปนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเป็นจำเลยรวม ห้า คน ฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
จ้างวานใช้ยุยงส่งเสริมให้ฆ่ามีและพกอาวุธปืนยิงอาวุธปืนในที่สาธารณะครับ
เมื่อวานนี้สารอุทธรณ์ได้มีคำพิพากษาแก้โทษโดยให้ยกฟ้องแพทย์หญิงนิธิวดีหรือหมอนิ่ม
จากเดิมที่เคยพิพากษาให้ประหารชีวิตนะครับ โดยสารอุทธรณ์ให้เหตุผลว่า
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทั้งคู่นี่หมายถึงหมอนิ่มและคุณเอ็กซ์จักริด
ขณะที่คุณเอ็กซ์ยังมีชีวิตอยู่นั้นถือว่ายังมีความรักต่อกัน
เพราะหมอนิ่มและผู้ตายยังไปมาหาสู่กันมีเพศสัมพันธ์กันและยังรักกันอยู่
ตอนที่เอ็กซ์ติดคุกหมอนิ่มยังพาลูกไปหาและไม่ได้มีท่าทีโกรธแค้นนะครับ
จึงยังฟังไม่ได้ว่าเป็นคนจ้างวาน แต่พยานหลักฐานที่นำสืบมากลับรับฟังได้
เข้ากับบันทึกคำให้การรับสาภาพของนางสุรางมารดาของหมอนิ่ม
ซึ่งตกเป็นจำเลยที่สองว่าเป็นผู้จ้างหวานให้คนกลาง
ซึ่งตำรวจและอายการกันไว้เป็นพยานหมายถึงคนกลางคนนี้นะครับ
ให้คนกลางติดต่อกับทนายอีทจำเลยที่สี่
ให้จ้างจำเลยที่หนึ่งคือมือปืนและจำเลยที่ห้าคือคนขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งมือปืน
ไปฆ่านายเอ็กซ์จักริดในวันเกิดเหตุคือวันที่ สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
โดยได้รับค่าจ้างคนละ สองแสนบาท
ดังนั้นครับศาลจึงพิพากษาให้ประหารชีวิตมารดาของหมอนิ่มหรือว่านางสุราง
แต่บารดาของหมอนิ่มให้การที่เป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
โดยให้สาเหตุว่ามารดาของหมอนิ่มนั้นมีความโกรธแค้นที่ผู้ตายหรือเอ็กจักริด
ทำร้ายลูกก็คือทำร้ายหมอนิ่มและหลานก็คือลูกของหมอนิ่มนะครับ
จนทำให้แท้งลูกและเชื่อว่าผู้ตายไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยได้
เลยสั่งมือปืนให้ยิงเอ็กซ์จักริดหรือว่าลูกเขยนั่นเองนะครับ
อันนี้สองจำเลยแล้วนะคือหมอนิ่มถูกสั่งยกฟ้องนะครับ
แม่ของหมอนิ่มถูกประหารชีวิต
ส่วนทนายอีทจำเลยที่สี่ สารอุทธรณ์ลงโทษประหารสถานเดียว
ก็เป็นคำพิพากษายืนจากศาลชั้นต้นแล้วครับ
ขณะที่มือปืนซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งและคนขี่รถจักรยานยนต์จำเลยที่ห้า
ให้จำคุกตลอดชีวิต พร้อมให้จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สอง และจำเลยที่สี่
นั่นก็คือมือปืนและจำเลยที่สองก็คือนางสุรางแม่หมอนิ่ม
และจำเลยที่สี่นะครับก็คือทนายความทนายอีท
ชดใช้เงินสองล้านห้าแสนบาทให้กับครอบครัวนายจักริด
ซึ่งรวมถึงจำเลยที่ห้าด้วยนะต้องร่วมชดใช้เงินนะครับ
ก็คือนายธวัชชัยหรือว่าคนขี่รถจักรยานด้วยนะครับ
จากนั้นทนายชำนาญชาดิตทนายความของหมอนิ่มนะครับได้ยื่นหลักทรัพย์จำนวนหนึ่งล้านบาท
เพื่อขอประกันตัวมารดาของหมอนิ่มซึ่งในคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
ได้ขอความเมตตาจากศาลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสุขภาพ
เนื่องจากบอกว่ามารดาของหมอนิ่มมีอายุมากแล้ววัยเจ็ดสิบหกปี
ในที่สุดนะครับสารได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
ซึ่งหลังจากนี้หากครอบครัวทางฝั่งของผู้ตายหรือนายเอ็กจักริดเนี่ย
ไม่มีการยื่นขอสู้คดีในชั้นศาลดีกาก็ถือว่าคดีนี้สิ้นสุด
แต่หากมีการสู้คดีก็คงต้องสู้คดีในชั้นศาลดีกาต่อไปนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่สารจังหวัดมีนบุรีหรือว่าสารชั้นต้นเนี่ย
มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี ห้าเก้า มาแล้ว
ทางด้านของอายการสำนักงานคดีศาลจังหวัดมีนบุรีเนี่ย
นะครับเป็นโจทย์ร่วมในการยื่นฟ้องจนเกิด
ทำให้สารอุทธรณ์ต้องมานำคดีนี้ขึ้นมาตัดสิน
ทีนี้พอสารอุทธรณ์ตัดสินเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ว่าทางโจทย์เองทางครอบครัวของนายเอ็กจักริต
จะมีการยื่นฟ้องต่อสารดีกาต่อหรือไม่
นั่นก็จะขึ้นสู่ขั้นตอนของสารดีกาต่อไป

ส่วนทางด้านของนางบุญคิดพนิษฐาติกรรมแม่ของเอ็กจักริด
ได้เปิดเผยหลังจากสารอุทธรณ์มีการพิจารณาคดี
โดยแม่ของเอ็กซ์บอกว่าเห็นด้วยกับคำพิพากษาของสารอุทธรณ์
และยอมรับว่าที่ผ่านมาได้ต่อสู้คดีมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
ซึ่งตอนนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับว่า
ทางครอบครัวเองจะยื่นขอสู้คดีในชั้นดีกาหรือไม่ครับ ก็มันมีผลดีต่อหลานสองคน ก็มีแม่ดูแลได้ดูแลเขานะฮะ แต่เขาก็กำลังโตในขณะเดียวกันก็สงสารคุณยาย ท่านก็
แล้ว แล้วก็ท่านก็มีโรคประจำตัว
และเมื่อเช้าท่านก็มาบอกว่า
สาเกมันหล่นใส่นิ้วท่านแล้วนิ้วหัก

คือจะมีการยื่นฎีกาหรือว่า

ก็ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ
แต่เราก็เหนื่อยมามากแล้ว

เราก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วด้วย

ยังตอบตอนนี้ไม่ได้นะคะ
แม่ของเอ็กจักริตที่บอกว่าสงสารยาย

ก็คือนางสุรางเนาะ

แล้วก็คุณแม่ของเอ็กซ์ก็บอกว่าไม่คิดว่าคำพิพากษาจะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาล

ตอนนี้หลานคนโตยังนอนกับคุณยาย

ส่วนหลานคนเล็กจะนอนกับหมอนิ่ม

หมอนิ่มก็นัดให้ไปเจอหลานทั้งสองคน
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเกือบปี
ก็พากันไปกินซุกี้ครับ
ส่วนหลานคนเล็กไปไดกอล์ฟ

ก็อย่างที่บอกไปว่าอะไรนะ

ก็ตกใส่นิ้วนะครับถึงกับดามเหล็กเลย

ส่วนตัวเองอโหสิกรรมทุกอย่าง
ใช่ตอนให้สัมภาษณ์เรียกคุณแม่
หมอนิ่มว่าท่านท่านทุกคำเลยนะคะ

ไปสารกันเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็เจอ
หมอนิ่มหมอนิ่มก็เข้ามายกมือไหว้

รับไหว้นะครับคือมีความสุขทุกครั้ง

รับว่าหมอนิ่มเลี้ยงลูกดี

ตั้งแต่ปี๕๙ที่ศาลจังหวัดมีนบุรี

ประหารชีวิตหมอนิ่มตอนนั้นนะครับ

ออกมาในวงเงินคนละ๑ล้านบาท
ก็มาเลี้ยงดูลูกกันต่อนะครับ

ตัดสินยกฟ้องนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับระหว่างฟังคำพิพากษา

น้ำตาที่อาบแก้มด้วยความเสียใจตลอดเลยนะครับ

ฟังคำพิพากษากว่าสองชั่วโมง

ไม่มีท่าทีหวั่นไหวกับผลคำพิพากษา
แต่อย่างใดท่ามกลางการให้กำลังใจ

หลังสารอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น
แล้วก็ทางทนายความ

ก็มาให้สัมภาษณ์บอกว่าความ
รู้สึกของหมอนิ่มคือทั้งดีใจที่สารยกฟ้อง

คดีนี้ในส่วนของแม่หมอนิ่มก็จะต้องดีกากันอยู่แล้ว

ก็ขึ้นอยู่กับอายการและก็โจทย์ร่วม
ว่าจะดีกาคำพิพากษาหรือไม่

พิพากษาอย่างไรบ้างกับจำเลยทั้งห้าคน

สารอุทธรพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต

สุรางดวงจินดาแม่ของหมอนิ่ม
ก่อนหน้านี้สารชั้นต้นสั่งยกฟ้อง
แต่สารอุทธรพิพากษาประหารชีวิต
แล้วก็ลดโทษหนึ่งในสามเหลือจำคุกตลอดชีวิต
จำเลยที่สามคือหมอนิ่ม
หมอนิ่มนะครับเคยถูกตัดสินจากศาลชั้นต้นให้ประหารชีวิต
เมื่อวานสารอุทธรณ์สั่งยกฟ้อง

ส่วนจำเลยที่ สี่ จำเลยที่สี่เนี่ยก็คือทนายอีท
เมื่อวานก็ไม่ได้มาฟังคำพิพากษา
แล้วก็ไม่ได้มีทนายมาสารเพื่อแจ้งเหตุขัดข้อง
ทีนี้ก็เลยเชื่อว่ามีพฤติการหลบหนีคดี
ดังนั้นจึงให้ออกหมายจับทนายอีท
หรือว่านายสันติเพื่อติดตามตัวให้มารับโทษ
แล้วก็มีอายุความในการติดตามตัว ยี่สิบ ปี
ใช่นะครับก็สารอุทธรณ์ก็ยืนตามสารชั้นต้นในการประหารชีวิตทนายอีทนะครับ
ส่วนจำเลยที่ห้าคือนายธวัชชัยเพชรโชธ
หรือว่านายอ้นคนขี่รถจักรยานยนต์
อุทธรณ์ก็พิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งนายธวัชชัยคนขี่รถจักรยานยนต์จำเลยที่ห้าเนี่ย
แล้วก็นายจีรศักดิ์กลิ่นคล้ายมือปืนจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
ถูกคุมขังในเรือนจำตั้งแต่ที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
หรือว่าสารชั้นต้นมีการตัดสินมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้วนะครับ
นี่คือคดีทั้งหมดของคดีฆ่าเอ็กจักริต
ที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าหกนั่นเองนะครับ
ก็กลายเป็นอุทธรณ์พลิกคดีเอ็กจักริด